มีความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวของคดีของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เพราะว่าเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหารเข้าไปควบคุมตัวที่โรงเรียนของลูก
ก็เป็นคลิปในช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัว
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการควบคุมตัวกว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งตำรวจก็เปิดเผยคลิปก่อนหน้า
บอกว่าชายคนนี้มีการจูงเด็กที่เป็นลูกสองคนเดินหนี
ตอนที่ตำรวจจะไปควบคุมตัวจะไปสอบถาม
แล้วพอมีตาของเด็กเข้าไปพยายามจะยื้อยุดฉุดกระชาก
ก็ทำให้เด็กเนี่ยช่วงที่มีการชุลมุนกันเนี่ย
ถึงกับล้มกลิ้งลงไปที่ถนนคนหนึ่งนะฮะ
เขามีลูกสองคนเรียนอยู่ที่โรงเรียนที่นี่
ภรรยาไปบอกไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่า
สามีที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยอดีตสามีเนี่ย
มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด พกอาวุธ
แล้วก็เนี่ยมาอยู่กับลูกมารับลูกมาอะไรลูกแบบนี้

แต่พอไปตรวจสอบจริงก็ไม่มีนะคะ

เนี่ยพอจับเสร็จอะไรเสร็จก็ไม่มี
คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะฮะ
ตอนแรกนะครับ ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่ขอแจ้งความอะไรทั้งนั้น
ก็ให้มันจบกันไปสิ่งสำคัญตอนนี้คือต้องการคุยกับภรรยา
เพราะตอนเกิดเหตุวันนี้แล้วเนี่ยภรรยาเอาลูกไปแล้ว
ลูกทั้งสองคนภรรยาเอาไปแล้วอยากจะคุยมาตกลงกันให้ชัดว่า
เรื่องสิทธิ์ในการดูแลลูกเนี่ยหลังจากเลิกกันไปห้าปีเนี่ย
จะเอายังไงกันดีเพราะเขาก็ต้องการดูแลลูกเหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องราวเรื่องของสิทธิ์ในการดูแลลูกก็อยู่ในกระบวนการชั้นศาล
ตอนนี้อยู่ที่ศาลดีการออยู่
สารชั้นต้นคือตอนที่จดทะเบียนหย่ากันเนี่ย
ผู้ชายคนนี้บอกว่าภรรยาเซ็นไว้ด้านหลังทะเบียนสมรสที่มีการจดหย่ากันเนี่ย

แต่ภรรยาบอกว่าในช่วงนั้นเขาไม่ได้ยินยอมพร้อมใจจะเซ็นแบบนั้น
ก็เลยฟ้องศาลศาลชั้นต้นให้แม่ดูแลลูก
อุทธรณ์ให้ดูแลร่วมกัน
แบ่งกันแต่ว่าให้สิทธิ์แม่ในการปกครองลูก
ซึ่งก็ยังตกลงกันไม่ชัดเจนว่ายังไง
ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวแย่งกันไปแย่งกันมาอะไรพวกนี้

ทีแรกบอกว่าจะไม่แจ้งความ

ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่านายทาราเวลาแจ้งอายุสามสิบห้าปี

มินประมาทกรณีกล่าวหาว่าเขาติดยาเสพติด

เพราะว่าเขาพกพาอาวุธขณะไปรับลูก
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่ามีใครบ้างที่จะดำเนินคดี
ยังไม่ให้ถ้อยคำกับตำรวจว่าใครเป็นคนทำร้ายร่างกายเขาบ้าง
จริงก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ มันมีทางออกที่ดีกว่านี้ได้
เราทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันควรที่จะต้องทำยังไง
ที่จะไม่ให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเจตนาผมเนี่ย
ไม่ได้อยากจะเอาผิดโทษใครแต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว
เราก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องจนกว่าจะจบให้ถึงที่สุด
แต่ว่าพ่อของเด็กเขาบอกเหตุผลความจำเป็นที่ต้องไปแจ้งความคุณเขียนมาสอน
ความจำเป็นก็คือหลังเกิดเหตุต้องการคุยกับอดีตภรรยาเรื่องการดูแลลูก
แต่ตั้งแต่วันนี้ที่เกิดคลิปเนี่ยแล้วภรรยาเอาลูกไปเนี่ย
ยังติดต่อภรรยาไม่ได้เลย ยังติดต่ออดีตภรรยาไม่ได้เลยนะฮะ
ก็เลยจำเป็นต้องมาแจ้งความเพื่อหวังว่าการดำเนินคดีเนี่ย
จะได้เจอภรรยาอดีตภรรยาและจะได้พูดคุยกันนะครับ
ก็เลยมาแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่ทนายความของพ่อของเด็กนะครับยืนยันว่าตามหมายสารเดิม
ที่ทางอดีตภรรยาได้นำมาใช้ในวันที่ไปแจ้งตำรวจ
บอกว่ามีหมายสารที่ได้รับสิทธิ์ในการดูแลลูกเนี่ยมันเป็นหมายสารชั้นต้น
ซึ่งไม่สามารถนำมาบังคับใช้ได้เนื่องจากพ่อของเด็กก็มีการยื่นอุทธรณ์เอาไว้แล้ว
แล้วตอนนี้คดีก็ไปต่อเนื่องอีกนะที่สารดีกา
เพราะฉะนั้นถ้าจะอ้างอิงสารชั้นต้นในคำพิพากษาที่ให้สิทธิ์
ในการคุ้มครองเด็กให้อยู่กับแม่นั้น
จะต้องไปทำตามขั้นตอนคือ เอาหมายสารไปยื่นคำร้องต่อกรมบังคับคดีก่อน
เพราะฉะนั้นที่เอามาบังคับใช้ในวันนั้นแล้วบอกว่าต้องบังคับใช้
ให้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ทหารมาดำเนินการกับพ่อของเด็ก

ไม่ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะก็เลยตัดสินใจนี่

แต่มุมของคุณแม่เขาก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย
เพราะว่าขนาดนักข่าวเองเนี่ยอยากจะฟังมุมของคุณแม่
ตามไปหาที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่เจอนะคะ
ยังไม่มีข้อมูลทางฝั่งของคุณแม่ออกมา